ไปต่อที่ลำปางครับมีเหตุการณ์เด็กชายวัยสามขวบเสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบพบว่ามีการถูกทำร้ายร่างกาย
เลยมีการออกหมายจับแม่เลี้ยงว่าเป็นคนฆ่าลูกเลี้ยงของตนเอง
แต่ว่าเพื่อนบ้านกับสามีไม่เชื่อไม่เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้จะทำแบบนั้น
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีความแบบหดร้ายอะไรแบบนี้เลย
แล้วก็ไม่เคยได้ยินเสียงเด็กร้องอะไรมาก่อนเลยนะครับ
ตำรวจภูทรวังเหนือครับนำหมายสารของจังหวัดลำปาง
จับกลุ่มนางสาวรัชตะวันตรีทิพย์อายุยี่สิบเก้าปี
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายครับ
หลังจากช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนตำรวจรับแจ้ง
ว่ามีเด็กชายชื่อว่าน้องแคปอายุสามขวบล้มในห้องน้ำชั้นบนของบ้าน
ที่อยู่ที่หมู่สี่ตำบลทุ่งหัวอำเภอวังเหนือ

จากนั้นตำรวจนำศพของน้องแคปไปชนสูตรที่โรงพยาบาลลำปาง
เรื่องต้นแพทย์ลงความเห็นว่าน้องถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต

แต่ว่าผู้ต้องหาก็ยังคงให้การปฏิเสธในเบื้องต้น
พันธุ์ตำรวจเอกวิพาท แสงสสิทรผู้กำกับการสพวังเหนือบอกว่า
พนักงานสอบสวนได้จับกลุ่มผู้ต้องหามา
แล้วก็ไปขออำนาจศาลเพื่อฝากขัง
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทำการสืบสวนสอบสวนประกอบกับผลชนสูตรของแพทย์ นะฮะ
โดยที่ไม่สามารถให้รายละเอียดได้
เนื่องจากว่าเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดี
แต่ยืนยันว่าหลักฐานมันครบถ้วน
จากนั้นเนี่ยทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้าน
ซึ่งเป็นบ้านเช่าเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูง

จากการไปสอบถามเพื่อนบ้านคือนางสรัญญาเขาบ้านอยู่ติดกันก็บอกว่าพ่อของน้องแคปเนี่ยนะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่อบตแห่งหนึ่งเพิ่งจะย้ายมาเช่าได้เดือนกว่าๆส่วนฝ่ายหญิงเป็นแม่เลี้ยงก็ย้ายตามๆกัน
แล้วก็มาเลี้ยงดูน้องแคปด้วยนะครับหลังเกิดเหตุตอนแรก
คิดว่าน้องเนี่ยลื่นล้มในห้องน้ำเองไม่คิดว่าจะมีใครทำร้ายจนกระทั่งช่วงเย็นนะฮะเธอเองก็กำลังทำกับข้าวอยู่เห็นตำรวจมาจับกุมแม่เลี้ยง
ถึงบ้านตกใจมากเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
แม่เลี้ยงดูเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนจิตใจเลวร้ายอะไร
แล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยได้ยินเสียงเด็กร้อง
ลักษณะการถูกทำร้ายแต่อย่างใดด้วยครับ
เหมือนกัน เจ้าอุดีอยู่เกิดเป็นนี้จะคิดว่าห้องน้ำก็ละอ่อนเนาะเจ้าเนาะ แต่ตอนนั้นท้องหูกับเราออนมีบาดแผลตรงไหนบอกหูครับ ก็เห็นตาแกบวมๆแก ตาแกจะจ้ำเนาะเจ้าเนาะ เคยเราออนถูกทำไล่อย่างนี้ล้นตี
นักข่าวก็เลยโทรไปถามพ่อของเด็กก็คือเป็นสามีของผู้ต้องหา
ก็บอกว่าคือยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลแต่เบื้องต้นไม่เชื่อเลยว่า
ภรรยาใหม่จะเป็นคนฆ่าลูกชายตอนนี้เตรียมที่จะไปยื่นประกันตัว